ค่าเหนื่อยตอนนั้นลีกอิตาลีคือสูงที่สุด

นี่สองสมัยนะ
แสดงให้เห็นว่าเอออิตาลีสามารถเล่นเกมรุกได้

พอไปได้แชมป์ยูโร

มันไม่มีความกระหายเหมือนเดิมแล้ว
บราซิลเนี่ยเต็งหนึ่งทุกครั้ง

ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ต

หรือที่ในวงการรู้จักกันในชื่อของ
สิ่งที่พูดคุยกันเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้น

ที่มีต่อทีมรักอย่างอิตาลี
ซึ่งพลาดในการเข้าสู่รอบสุดท้าย

ในปัจจุบันซึ่งกำลังเปลี่ยนผ่านจาก

ลีโอเนลเมสซี่ไม่รอช้าไป
ฟุตบอลโลกในความทรงจำจริงที่

โดยที่มันไม่ต้องไปอ่านย้อนหลังหรือไปหาข้อมูลอะไรอย่างนี้

ฟุตบอลโลก เก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกา
ต้องใช้ว่ามันเป็นครั้งแรกที่รู้จักฟุตบอลโลกนะ

ก็คือเตะบอลกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็รู้อยู่แล้ว

แต่เราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันมีฟุตบอลโลก

เด็กติดเกมด้วยเล่นเกมดึกเล่นเกมดึกๆเลย

มันมีถ่ายทอดสด ตอนนั้นอะมันเป็นเกม
ระหว่างทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติไนจีเรีย

ทำไมคนนี้มันเท่จังวะในขณะที่คนอื่นเขาทรงผม

ก็แบบทรงผมแบบลองทรงแบบทรงธรรมดาธรรมดา

แล้ววันนั้นอะบาโจ้ยิงสองประตู

ตามแล้วเช็คโปรแกรมแล้วทีวีก็จะบอกว่า

รอดูตาม เชียร์ตามเชียร์ตามเชียร์ อืม

มันคือแบบถึงตอนนี้แบบยังจำได้เลยอะ

โอเค เรา ชอบอิตาลีนั่นคือ จุดเริ่ม

หลังจากนั้นน่ะเออเราก็ไปตามตามหาหาอะไรเกี่ยวกับโรเบโตบาโจอืมมา
แล้วก็เราจะจำเราเชียร์อิตาลีเราชอบบาโจนี่คือจุดเริ่ม
แล้วคราวนี้การที่มาศึกษารายละเอียดนักเตะแต่ละ คนเนี่ย ไม่ง่ายนะอืม
ก็คือหลังจากฟุตบอลโลกครั้งนั้นแหละครับแล้วก็พอมาสักพักเราก็รู้ละอะ
ช่องนี้เขาก็จะมีถ่ายทอดสดฟุตบอล จะมีหลังโปรแกรมเพชรหนังพันล้านอ่า
เราต้องรอดูช่วงนั้นเลย มีไม่มีไม่รู้อะแต่ดูไว้ก่อน
ดูจบมันจะมีบอลบอลพรีเมียร์ลีกมาให้ดูหลังหลังรายการนะ
ซึ่งบางทีก็ดูหนังจบกลับมาเอาราตรีสวัสดิ์ทีวีปิดไม่มีแล้ว
หรือบางทีก็ต้องมารอดูว่าวันอาทิตย์หลังละครบางทีเขาก็มี
หรืออีกบางช่องเขาจะมีบอลอิตาลีดู คือจะพยายามหาช่องทางพวกนั้นดู
จนกระทั่งมันก็มีจุดเปลี่ยนก็ก็โชคดีนะก็คือเหมือนกับว่า
ที่บ้านตอนนั้นก็ติดเคเบิลทีวีทีเนี้ยโอ้ได้ดูแบบเต็มที่แล้วอ่า

ใช่ใช่เราก็จะเราก็จะติดตามมันดูเรื่อยแล้วเราก็เริ่มจำได้ว่าอ๋อ

มันก็จะมีอย่างช่วงพวกแมตช์สำคัญสำคัญอย่างตอนนัดสุดท้าย
กับจอเล็กๆเนี่ยสับไปสับมาสับไปสับกันมา
อันนั้นอะเราก็เริ่มแบบเออเป็น moment ที่เราเริ่มเริ่มจำเริ่มจำแล้ว
ด้วยความที่ชอบฟุตบอลแล้วก็เป็นคนชอบอ่านประมาณหนึ่งด้วย
ก็เลยเป็นแผงหนังสือ เอ๊ะหนังสือพิมพ์นี้มันน่าสนใจ มันคือ Star Soccer
แล้วทั้งเล่มอะมันเป็นกีฬาหมดตอนนั้นรู้สึกน่าจะสิบบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
โอเคค่าขนมโอเคหันมาสิบบาทซื้ออ่านซื้ออ่านซื้ออ่านทุกวันไป
มันก็เลยเป็นที่มาที่เราก็ สะสมความรู้มาเรื่อย ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ตามมาเรื่อยๆอ่า

อย่างสมัยนั้นน่ะที่มันไม่มีโซเชียลอะบอลโลกเก้าแปดอะสิ่งที่เป็นของล้ำค่านะ
วันนั้นจำได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่จำได้เลย
ตัดเก็บแปะไว้เลยอันนั้นคือของ ล้ำค่าก็เลยแบบอ่าอินกับมัน อืม
อย่างบอลโลก เก้าสิบแปดอะเป็นบอลโลกครั้งแรกที่ดูแบบรู้เรื่องแล้วก็ ดูแบบทุกแมตช์
อะเออดูแบบครบทุก แมตช์เลย ใช่ ใช่ ใช่ อ่าแล้ว ก็ตามดูแล้วก็มีความเข้าใจ อ่า เนื้อหา ทั้งหมด
หลังจากนั้นเชียร์อิตาลีเรื่อยมา แต่อิตาลีไม่ได้ไปฟุตบอลโลกมานี่สองสมัยนะ อืม
ก็ครั้งที่แล้วไม่ได้ไปครั้งนี้ก็ไม่ได้ไป
นั่นสิมันเกิดอะไรขึ้นในมุมมองของแฟนอิตาลีพันธุ์แท้ครับ
ผมรู้สึกว่าอิตาลีมันเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนผ่าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเลือกคนนี้มาคุมทั้งที่ตัวเลือกดีๆก็มีเยอะแยะเรื่องของโค้ช
คือเหมือนกับว่าบอลระบบเดิมเนี่ยมันก็ดูเริ่ม เริ่มตกยุค
เริ่มไม่ทันเขาอิตาลีภาพที่เห็นคืออะไร
ทีมที่เน้นรับรอสวนกลับสตาร์ก็พวกเกมรับทั้งนั้น
แต่ทีนี้คือพวกรุ่นใหม่มันไม่มันไม่ได้เจ๋งเหมือนรุ่นเก่า
แล้วก็บวกกับว่าคู่แข่งเขาก็พัฒนาขึ้นมา
เขาปรับเลยนะอิตาลียุคใหม่เมื่อก่อนชนะเต็มที่
สกอร์ที่ขาดที่สุดที่อิตาลีจะชนะได้คือประมาณ สามศูนย์ เต็มที่
ไม่ว่าจะเจอหมูเจออะไรก็ตามเต็มที่สามลูกสี่ลูกไม่เกินนั้น
แสดงให้เห็นว่าเอออิตาลีสามารถเล่นเกมรุกได้
แต่ว่าพอไปได้แชมป์ยูโร ในปีที่แล้ว
จู่ๆก็ไปถึงจุดนั้นเฉยเลยอะจุดที่ไม่มีใครคาดคิด
หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับว่ามันไม่มีความกระหายเหมือนเดิม

โดนสวนเดียวโป้งโดนโดนทดเจ็บตกรอบเลย
ก็เลยไม่ได้เห็นอิตาลีในบอลโลกอีกแล้ว
ทั้งที่เป็น สองพันหก นี่เป็นแชมป์นะ
หลังจากนั้น สองพันสิบ ตกรอบแรก

อันนี้คือทีมระดับท็อปหนึ่งในทีมที่อยู่ในลิสต์ของการได้แชมป์โลก
ก็สี่สมัยอะ เออ สี่สมัยอะเป็นรองแค่บราซิลอะเออ เออ คราวเนี้ยมัน
มันเกิดอะไรขึ้นกับชาติที่ฟุตบอลลีกของเขาก็ถือว่า

อย่างว่าครับฟุตบอลทีมชาติอะไรก็ตามเนี่ย อืม
เข้ารอบลึกๆตลอดเป็นทีมที่ใครๆก็ไม่อยากเจอ

ได้รับการยกย่อง
และการยอมรับว่านี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลก

โอ้ยบางปีบอลยุโรปสามถ้วยเก็บเรียบ

แต่พอเกิดเรื่องปัญหาเรื่องคดีกาโชโปลี
ตอนปี สองพันหก หรือเศรษฐกิจในประเทศอิตาลีเนี่ย
มันทำให้ มีปัญหาต่างๆ

เขาก็ไปหาสิ่งที่ที่มันเงินดีกว่าสิ

ไปโน่นบาร์เซโลนาไปโน่นเรอัลมาดริด
มันก็เลยส่งผลถึงองค์รวมไปถึงเกมระดับ ชาติด้วย ใช่ใช่

แหมจะบอกว่าดูไปเรื่อยไม่หาทีมเชียร์มันก็ไม่สนุกนะ

สมัยก่อนผมชอบนี่อย่างกาเบรียลบาติสตูต้ากองหน้า

แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนั้นอาร์เจนตินามันก็เป็นทีมที่แบบมันมีเสน่ห์
คิดว่าครั้งเนี้ยทีมที่เป็นแบบทีมเต็งๆเลยนะฟุตบอลโลก
ครับมุมมองของนัทมีใครบ้างนอกจากอาเจนที่เราต้องเชียร์แล้ว
คือต้องยอมรับฟุตบอลโลกยุคหลังๆเนี่ย
คุณภาพมันมันคัดมันทัดเทียมกันนะมันทันกันหมดนะ

บราซิล อิตาลี ฝรั่งเศส
เยอรมันวันเนี้ยไม่หลุด สามสี่ ทีมเนี้ย
แต่ตอนหลังเนี่ยอย่าง สองพันสิบ แชมป์โลกทีมใหม่ขึ้นมาแล้ว
สเปน สองพันสิบสี่
เยอรมันที่ก็ไม่มีใครคิดว่าทีมจากยุโรป
จะไปคว้าแชมป์ที่อเมริกาใต้ได้ก็คว้าแชมป์
ฝรั่งเศสก็มาพีคก็ถูกเวลาก็ได้แชมป์ในครั้งที่แล้วไป
ทีนี้ก็เลยมองว่า มันเป็นได้หลายทีม
ก็อาร์เจนตินาผมมองว่าน่าสนใจเพราะว่า
ก่อนเข้าฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยไม่แพ้มา สามสิบ กว่าแมตช์แล้วนะ
คือมันถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีก่อนบอลโลก

บราซิลเนี่ยเต็งหนึ่งทุกครั้ง

แม้ว่ามันจะมีคนบอกว่าเฮ้ยระวังอาถรรพ์แชมป์เก่านะ

มันมีหลาย ๆ ทีมหรือแม้กระทั่งแบบพวกสั่ง
ย์มาร์ของบราซิล อย่างโรนัลโดของโปรตุเกสอย่างเงี้ยที่น่าจะสั่งลาบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็มีความเป็นไปได้มันมีมันมีความ
เป็นไปได้หลายทีม เพราะฉะนั้นทีมม้ามืดต้องถามทุกคน
เพราะว่าถามมาหลายคนแล้วตั้งแต่คุยมาเนี่ย
ทุกคนก็บอกว่าตอบยากกับม้ามืดในในครั้งนี้บางคนก็มี
มุมมองที่แตกต่างกันมุมมองของนัทม้ามืดในบอลโลกคือใคร ผมต้องบอกว่าเออทีมที่ผมกล่าวเนี่ยเขาจะนับเป็นม้ามืดไหมชื่อชั้นเขาดีนะแต่ว่าเรื่องของตัวตัวนักเตะเนี่ยศักยภาพช่วงหลังเนี่ยเขาก็ดูไม่ได้อยู่ในในโผในชาร์ตของทีมเต็งแล้วก็คือเนเธอร์แลนด์ คือ เคยเคยเป็นรองแชมป์สามสมัยล่าสุดก็รองแชมป์สองพันสิบหรือบอลโลกสองพันสิบสี่ก็ได้ที่สาม สิบแปดไม่ได้ไปแต่เนี้ยเขาห่าง ใช่ ใช่
บอลโลกไปนานแล้วก็ตัวผู้เล่นของเขาโดยรวมเนี่ยก็

แต่ผมมองว่าฮอลแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่น่าสนใจ

มักจะมีอะไรดีๆกลับไปเสมอ
มีสิทธินะถ้าจังหวะดีก็มีสิทธิ์จะเข้าเข้าไปได้ไกลเหมือนกัน

แต่ว่า มนุษย์ที่บอกว่า
มันก็ผิดแปลกแล้วก็มีความสามารถที่ถือว่าโดดเด่นมาก
ในยุคนี้ถ้าไม่นับพรแสวงเนี่ยโรนัลโด

จะเป็นนักเตะที่ถือว่าก้าวขึ้นมาเป็น
ไอคอนฟุตบอลได้ไหมแทนที่ของเมสซี่กับโรนัลโด

หมดจากเมสซี่โรนัลโดซึ่งโอเคละมัน

ด้วยเรื่องของผลงานในฟอร์มการเล่น

เพราะว่าการไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกคืออะไรรู้ป่ะ

สถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกก็คือเชียร์เลอร์กับโค

หรือถ้าเกิดจะของแบบสามสิบแปดนัด
แบบปัจจุบันก็ซาร่ายิง สามสิบสอง ลูก อื
ตอนนี้ผมว่ามีโอกาสดีที่จะทำลาย

ถึงดอนเมืองยังได้เลยนะตอนเนี้ย เอ้ย ผมว่ามีผมว่ามีถึงถ้าถ้าไม่เก็บตัวนะสภาพร่างกายมันเอื้อมากบอลโลกมันได้พักไง ฮะเอาเลยเห รอ

เออคือบางทีท่าทางหรือว่าจังหวะในการยิงเนี่ยมัน
มันหาน้อยคนมากที่จะทำนั้นได้
แต่เขาเขาทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เขาเรียกอะไ
ความมหัศจรรย์ของร่างกายของคนเราเหมือนกันนะ
คือคนที่ตัวใหญ่ระดับฮาแลนด์น่ะ
มันไม่น่าเร็วได้ขนาดนั้น อืม

คือมันมีทุกอย่างที่ที่กองหน้าตัวจบชั้นยอดควรจะมีอะ
เราพูดถึงคำว่าไอคอนฟุตบอลกันมา

โรนัลโดล้นทองคำมาถึงเมสซี่โรนัลโด
เอ็มบัปเป้มีโอกาสไหมที่จะเป็นไอคอนฟุตบอลนะครับ
ก็เน้นย้ำว่าไอคอนฟุตบอลเนี่ยมันเลยจากคำว่าไอดอลไปอีกนะ มัน

มีใครที่จะไปเทียบรัศมีอีกบ้าง ถ้าตอนนี้ถ้า
ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีใครโผล่ขึ้นมาใหม่นะ
แต่ได้เห็นตอนเนี้ย ก็น่าสนใจ

ไม่ว่าอะไรก็ตามฮาแลนด์ลงไม่ลงอย่างนัดล่าสุดที่ไม่ลง
คนก็จะพูดถึงเอ๊ะเนี่ยพอฮาแลนด์ไม่ลงมันเป็นอย่างนี้

แบบครั้งหนึ่งที่เราถึงโรนัลโดกับเมสซี่
แต่ต้องยอมรับนะว่ายุคของโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ย
มันนานมาก อยู่มา นานมาก เออ

แต่เนี้ยมันเก่งยังไงก็แพ้วัยตัวเองอะ

โรนัลโดกุมภานี่ก็ สามสิบแปด แล้ว อื

ฉะนั้นเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ถูกมองแล้วว่าขึ้นมา

ส่วนฮาแลนด์ ปีนี้เขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วล่ะว่า
เขาก็จะขึ้นมาเป็นคนรับช่วงต่อได้เช่นกัน

แต่อาจจะหลังจากนี้สองสามปีอาจจะมีใครขึ้นอีกก็ได้นะ
แต่ว่าถ้ามองตอนนี้ก็คงเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์นั่นแหละ